คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเชื่อเซนส์ของหมาไหม
ไม่รู้นะคือบางคนเขาจะบอกว่าหมามันจับเซนต์ได้
ว่าใครคิดดีกับมันใครคิดไม่ดีกับมัน

ผู้ชายคนนึงเขามาเดินเรียรัยขอเงินเอาไปสนับสนุนทีมฟุตบอลในจังหวัด

แต่ตอนนั้นไม่มีตังค์ก็เลยอะเดี๋ยวไปเอาตังค์มาให้แป๊บนึง
ตอนที่เข้าไปในบ้านเนี่ยมันเป็นจังหวะที่หมาหลุดออกมา
แล้วกระโจนใส่ผู้ชายคนนี้แต่หมาไม่ได้ทำร้ายอะไรนะ
ท้ายที่สุดพอเธอเอาเงินมาให้เนี่ย
ผู้ชายคนที่มารับบริจาคง้างหมัดจะต่อยค่ะ

โอ้โหจังหวะงงเลย

ทำไมให้เงินไปแล้วยังมันจะมาชกอีก
ใช่ค่ะบางคนบอกว่าอุ๊ยมันไวมากคุณอริยา

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับถือเอกสารมา
จะมาขอรับบริจาคเงินน่ะแล้วเขาก็บอกกับผู้หญิงคนนี้ไว้ว่าเออเนี่ยมันเป็นการบริจาคเงินสนับสนุน
ฟุตบอลในจังหวัดนะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็อยากจะทำบุญอยู่แล้วอุ้ยไม่มีเงินสดเลยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปเอาตังค์เพื่อนก่อน ครับ
จังหวะนั้นนะคะที่เธอไปยืมตังค์เพื่อน
จะมาบริจาคเนี่ยหมาเนี่ยมันหลุดออกมา
แล้วหมาก็กระโจนใส่ผู้ชายคนนี้
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนที่หมากระโจนใส่เขาเนี่ยหมาไม่ได้กัดนะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ยังยืนรอรอรับเงินบริจาคอยู่หน้าบ้าน

แล้วก็ยื่นเอาเงินให้ร้อยหนึ่ง

ใช่อันนี้เป็นมุมจากในบ้านเราจะได้เห็นทั้งสองฝั่งเลยค่ะ

ตอนที่เขายื่นเงินให้แล้วเนี่ยนะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเหมือนกับง้างหมัด
เดี๋ยวดูจังหวะนี้คือผู้หญิงเข้ามาจะเอาเงินนี่แหละฮะ
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะอีกจังหวะหนึ่งก็คือ
เดินออกไปแล้วเอาเงินไปให้ผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นมาประชิดตัวแล้วง้างหมัดนะฮะ
เหมือนจะชกเลยเธอบอกว่าเธองงมาก
นี่น่าจะจังหวะนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ

หลังจากนั้นเธอก็ปิดประตูค่ะเนี่ย

เธอบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเลยนะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับทำท่ามาจะชก

ตัวคุณพัชรินเองยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยหมา

สุนัขพันธ์นี้โดเบอร์แมนเนี่ยนะคะชื่อว่าเจ้าบาลอน
มันไม่ดุมันชอบเล่นเป็นมิตรกับเด็ก
แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่เจ้าบาลอน
มันไปกระโจนใส่ผู้ชายคนนี้เป็นสัญชาติยานของมันหรือเปล่า
ซึ่งตัวคุณพัชรินบอกว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำบุญ
แต่ทำไมคนที่มาเรียรัยเขาท่าทางไม่เป็นมิตรเหรอ
หมาถึงสัมผัสได้แล้วหมาถึงไปทำแบบนั้น

แต่เขาหลอกในที่เขาคอมเมนต์กันในในเพจนะคะ
มาหลายรูปแบบเหมือนกันคนคนเดียวกันนะคะ

กลัวค่ะกลัว แล้วเรา

อืมเนี่ยค่ะคุณพัชรินเขาเป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนักข่าวของเราก็คุยกับคนที่ดูแลเจ้าบาลอนก็เป็นพนักงาน
ในบริษัทของคุณพัชรินนี่แหละชื่อว่าคุณอาริรัตน์
เขาก็บอกว่าเอาจริงนะผู้ชายที่เขามาเรียรายเงินอะ

แล้วตอนที่เอาเงินให้ทำไมต้องง้างหมัดจะชกแบบนั้นด้วย
ตกใจเหมือนกันนะเพราะคุณอาริรัติอยู่ในเหตุการณ์ทำอะไรไม่ถูก
เจ้าบาลอนพอเห็นแบบนั้นเนี่ยคือท่าทางมันก็เหมือนกับแบบมันจะกระโจนใส่เลยอะนะคะ
ทีนี้ล่าสุดถามว่าคุณพัชรินทำยังไงล่ะ

ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่า
บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสองมุมเลย
แล้วเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนที่มาเรียรายเงินง้างหมัดจะต่อยเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าหมาหรือเปล่าหนึ่ง
คือเจ้าบารอนไม่ยอมให้เข้าออฟฟิศ

แล้วเหตุผลที่สองคือหรือว่ารอตังค์รับบริจาคนาน
ก็เลยโมโหหงุดหงิดง้างหมัดแบบนี้

มีคนมาพิมพ์บอกว่าเคยโดนผู้ชายลักษณะแบบนี้
มาหลอกเรียรายเงินเอาไปสนับสนุนทีมฟุตบอลเหมือนกัน

ซึ่งคนที่เขาอยู่แถวพัทยาแถวชนบุรี
เขาก็บอกไงว่าเนี่ยมอเตอร์ไซค์หาย
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เอาไปหรือเปล่า

แต่อันนี้มันก็ต้องไปตรวจสอบหลักฐานอีกทีนึง
แต่ทีนี้ต้องตกลงกันว่าผู้ชายคนนี้เป็นมิจฉาชีพ
หรือว่ามาจากพวกสมาคมบอลอะไรจริง
แต่ทีนี้ค่ะทางฝั่งที่เป็นสมาคมฟุตบอลเนี่ย
ทางทีมฟุตบอลเนี่ยนะเขาออกมาชี้แจงแล้วนะ
ว่ากรณีที่ให้คนไปเรียรัยเพื่อเอาเงินบริจาค
แล้วก็อ้างชื่อทีมฟุตบอลนี้ไม่จริง
ทางทีมฟุตบอลเองไม่เคยส่งคนไปเรียรายเงินบริจาคเลย
ทีนี้ล่ะค่ะตำรวจไล่ดูกล้องวงจรปิด

เงินบริจาคเอาจริงชาวบ้านเขาก็บริจาคไปเยอะแล้ว

ละร้อยสองร้อยสิบคนเป็นพันร้อยคน
เป็นหมื่นแล้วได้ไปกี่บาทแล้วไม่รู้นะฮะ